คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้ค่ะมีผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เธอบอกว่าเธอกับพี่สาวเนี่ยไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
ปรากฏว่าพอกลับเข้ามาในห้องโรงแรมข้าวของของเธอถูกลื้อค้นกระจัดกระจาย
เต็มไปหมดเละทั่วห้องเลยค่ะประเด็นก็คือทางโรงแรมไม่รับผิดชอบอะไร
ทางโรงแรมบอกผู้เสียหายว่าก็ไปแจ้งตำรวจเอาเองนะ และทางโรงแรมก็บอกผู้เสียหายว่าลบคลิปด้วย
คลิปห้องที่โดนรื้อค้นอะไม่อย่างนั้นจะฟ้องเธอก็เลยงงค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะคะว่าห้องเนี่ยถูกลื้อค้นเละขนาดไหน
ก็เนี่ยค่ะห้องพักโดนรื้อค้นเละแบบนี้เลยนะคะโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
บอกว่าทางโรงแรมก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดอะไรด้วยที่หน้าห้อง
คำถามคือหนึ่งเรื่องของความปลอดภัยของโรงแรมสองคือทำไมทางโรงแรมไม่รับผิดชอบบอกให้ผู้เสียหายไปแจ้งตำรวจเอง
คือทางโรงแรมบอกว่าให้ลบคลิปด้วยนะคลิปนี้ที่โพสต์เอาไว้ไม่งั้นจะฟ้อง
พอตำรวจมานะคะก็มีการสอบปากคำถ่ายรูปจดบันทึกเอาไว้
เธอก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหแบบนี้จะจับคนร้ายได้ไหมเนี่ยแต่ถูกลื้อค้นซะเละแบบนี้ค่ะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้แบบนี้นะคะเข้าเช็คอินที่โรงแรมแห่งนี้สิบเอ็ดกันยายนประมาณสี่โมงเย็น
จ่ายค่าที่พักไปก่อนห้าคืนคืนละสี่ร้อยบาทรวมห้าคืนก็คือสองพันนะคะ
คืนแรกไม่มีปัญหาอะไรคืนที่สองค่ะพอกลับเข้ามาสภาพอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
ข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจายของหายด้วยนะคะสิบสามกันยายนก็เลยไปขอดูกล้อง
ทางโรงแรมบอกว่าไม่ได้บันทึกเอาไว้ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็เลยโทรหาตำรวจ
สุดท้ายกลับมาแจ้งว่ามีภาพแต่มีภาพแค่ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที
คือก่อนและหลังเกิดเหตุเท่านั้น ตำรวจก็เรียกให้ไปสอบปากคำในวันถัดไปนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้เสียหายเลยค่ะนางสาวเพชรไพรินทิมานนท์นะคะ

แต่ก็เกิดปัญหาตามที่โพสต์เอาไว้ถามว่าทรัพย์สินอะไรที่หายไปบ้าง
ของที่หายไปเนี่ยสี่หมื่นกว่าบาทเลยนะคะคุณผู้ชม
มีแหวนเพชรทองคำขาวมีแหวนทองคำ
หนึ่งสลึงสร้อยคอทองคำแล้วก็มีจี้พระพิคเนธมีต่างหูทองชุบ
นี่ค่ะก็มีทั้งราคาหลักหมื่นหลักพันและหลักร้อย
แต่รวมกันแล้วเนี่ยสี่หมื่นกว่าบาทนะคะ
เธอบอกเธอเสียความรู้สึกมากค่ะสิ่งที่เสียความรู้สึกที่สุดเลยก็คือ
ท่าทีของทางโรงแรมคือเหมือนกับนิ่งเฉยไม่แสดงความรับผิดชอบอะไร
แถมยังคิดเงินค่าห้องพักในคืนที่ถูกลื้อค้นด้วยนะคะ
เออเธอบอกแทนที่จะเอออนุโลมช่วยเหลือหรืออะไร
คิดเงินครบถ้วนตามจำนวนคืนปัญหาคือกล้องวงจรปิดเนี่ย
พอไปขอดูกลับอ้างว่าไม่ได้บันทึกภาพเอาไว้
เธอบอกว่าเธอไม่ได้อยากจะกล่าวหาหรือว่าใส่ร้ายอะไรใครนะ
เพียงแต่ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะเป็นคนในหรือเปล่า
เพราะที่ห้องที่ประตูหน้าห้องไม่มีร่องรอยการงัดแงะ
คล้ายกับคนมีกุญแจแอบไขเข้าไปแล้วไปรื้อค้นของในห้องอะค่ะ
เขาสอบแบบร่วมมือกับตำรวจสอบถามเรื่องแบบเออ
สอบพนักงานเขาหน่อยเนอะเขาแต่วันนี้ที่เขาพูดมานะคะ
พนักงานเขาไว้ใจได้ทุกคนอยู่กันมาหลายปีไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
การแบบเนี้ยเพราะตำรวจวันแรกที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบห้องหนู
ตำรวจยังพูดเลยที่นี่อีกแล้วเหรอห้องนี้อีกแล้วเหรออะไรแบบ
หนูก็ถามตำรวจแบบว่าอะไรนะพี่ห้องนี้มันเคยมีมาแล้วเหรอ
แบบไม่แน่ใจว่าห้องนี้ไหมแต่ที่โรงแรมนี้มันบ่อยแล้ว
ตำรวจยังพูดเลยคือแบบมันหลายครั้งแล้วอะไรแบบรถมอไซค์หายอะไรแบบนี้
ก็เคยมีมาก่อนแล้วก็ คนโดนลื้อห้องค้นห้องแบบนี้ก็มีมาแล้ว
ทีมข่าวของเราไปคุยกับทางเจ้าของโรงแรมมาให้ด้วยค่ะคุณผู้ชมเจ้าของโรงแรมให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
นี่นะคะบอกว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยตัวเจ้าของเองไม่อยู่มีแค่พนักงาน
ก็อาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจเรื่องกล้องวงจรปิดที่ใช้บันทึกเนี่ย
รู้ก็คือตอนที่ผู้เสียหายติดต่อมาขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ได้มีการประสานกับตำรวจและขอโทษผู้เสียหายไปแล้ว
โรงแรมไม่เคยไปขู่ฟ้องนะ ที่เธอโพสต์คลิปว่าห้องถูกรื้อค้นอะไรเนี่ย ครับ
แต่ทางโรงแรมบอกว่าขอให้ลบหน่อยได้ไหมเพราะโรงแรมได้รับความเสียหาย
แต่เจ้าของโรงแรมบอกว่าไม่ได้ถึงขั้นไปขู่ว่าต้องลบไม่งั้นจะฟ้อง
แค่ขอร้องว่าลบได้ไหมเจ้าของโรงแรมบอกว่า
ก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุรื้อค้นภายในโรงแรมแต่ไม่เคยมีทรัพย์สินสูญหาย
โรงแรมพร้อมรับผิดชอบถ้าเป็นความผิดของโรงแรมจริงแต่อาจจะไม่ได้รับผิดชอบทั้งหมด
เพราะช่วงนี้กิจการก็ไม่ค่อยดีคนเข้าพักน้อยเจ้าของบอกแบบนี้ค่ะ
พี่ก็เพิ่งรู้จากพนักงานว่ามันเคยเกิดว่ามีการค้นลื้อห้องแต่มันไม่มีทรัพย์สินศูนย์หาย
เราก็ไม่ได้เฉยเพราะพนักงานทุกคนก็โดนพี่เรียกมาสอบค่ะ
แล้วก็พี่ก็มาปรึกษากับตำรวจตลอดว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้พี่ก็ต้องนั่งระแวงพนักงานพี่ด้วยเหรอ
แล้วโจรที่อื่นอีกแล้วโพสต์ไปอย่างนี้ก็คือทางเราเสียหายทั้งนั้นทำยังไงให้น้องเขาหยุดได้ไหมเพราะต้นเหตุจริงเราก็ยังไม่รู้
เจ้าของโรงแรมเปิดข้อความในโทรศัพท์ให้ทีมข่าวของเราดูนะคะมีคนส่งข้อความไปผ่านเพจของโรงแรม
ในลักษณะที่ว่าผู้เสียหายทั้งสองคน
เคยไปพักโรงแรมอื่นเมื่อวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็มีการโพสต์เช็คอินโรงแรมที่พัก
โพสต์ลักษณะลักษณะเชิญชวนให้มา
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าทำให้มิจฉาชีพรู้ว่า
คู่นี้เขาทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ก็เลยตามมาก่อเหตุหรือเปล่า

ว่าผู้เสียหายก่อนมาพักโรงแรมคือโพสต์บอกไง
ว่าจะไปที่ไหนยังไงไปพักที่ไหน
ทีมข่าวก็เลยถามกลับไปที่ผู้โพสต์

ไม่เคยโพสต์ว่าไปเช็คอินโรงแรมอะไรที่ไหน
ลักษณะแบบที่เจ้าของโรงแรมบอก
คนที่ปล่อยข่าวอาจจะต้องการโจมตีเธอทั้งคู่หรือเปล่า
นี่นะคะ ทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องให้ตำรวจช่วย
ตำรวจสพพระพุทธบาทบอกว่าเดี๋ยวอยู่ระหว่างการไล่ดู
กล้องวงจรปิดว่ามีกล้องตรงไหนมุมไหนยังไง
บันทึกภาพช่วงเวลาไหนเอาไว้บ้าง
ก็จะหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ